คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานนี้นะคะที่หน้าปากซอยสุขุมวิทร้อยสามหรือซอยอุดมสุขเป็นเหตุทะเลาะวิวาทระหว่างวินรถจักรยานยนต์สองวินนะคะ
วินหนึ่งเขาอยู่ที่ซอยอุดมศุกร์หนึ่งอีกวินหนึ่งอยู่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์แต่ซอยนี้เป็นเส้นเดียวกันซอยนี้ยาว
ก็มีอุดมศุกร์หนึ่งสองสามไล่ไปอย่างเงี้ยนะคะก็คือวินนึงเนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย
คือวินที่อยู่หน้าปากซอยอุดมศุกร์หนึ่งครับแต่อีกวินหนึ่งอยู่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยเป็นวินที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
เมื่อวานนี้ผอเขตบอกถูกถูกกฎหมายทั้งคู่แต่ล่าสุดตำรวจบอกว่าตรวจสอบแล้ว
วินหน้าธนาคารไม่ถูกกฎหมาย เยื้อง กันเขาอยู่ตรงข้าม เยื้องๆ กันใช่ไหม
แล้วก็คาดว่ามันเป็นปัญหาแย่งลูกค้ากันคุณภาคภูมิ คือท่านผู้ชมที่อ่า
อาจจะไม่เคยมาแถวนี้นะฮะหรือว่าท่านที่อยู่ที่ต่างจังหวัด
ไม่รู้จักเส้นทางแถวนี้เนี่ยซอยเนี้ยอุดมศุกร์หรือว่าสุขุมวิทย์เนี่ย
คนเยอะมาก เพราะฉะนั้น บ้านดิฉันอยู่ซอยนั้น ดิฉันอยู่อุดมสุข
ทั้งห้างร้านนะบ้านเรือนอาคารตึกแถวเพราะฉะนั้นวินจักรยานยนต์เนี่ย
ต้องบอกว่าโอ้โห คนที่ขี่วินเนี่ยเป็นร้อย
คือหน้าปากซอยเป็นตลาดใหญ่เลยสองฝั่งซอยอุดมศุกร์ก็คือฝั่งหนึ่งเป็นถนนสุขุมวิท
ด้านหลังเป็นศรีนครินแล้วก็รถไฟฟ้าอะไรโอ้โหคนเยอะมากซอยนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นวินเนี่ยวิ่งทั้งวันฮะลูกค้าไม่หมดอะ
แต่เหตุทะเลาะกันเนี่ยมันถึงขั้นดูสิมันกลางซอยกลางถนนน่ะ
แล้วมีทั้งมีดมีทั้งไม้มีปืนอะ ดูสิ โอ้โห
แล้วมีคนถูกยิงเสียชีวิตไปหนึ่งคนเมื่อวานนี้ที่เล่าไปนะคะ
ว่าเป็นพนักงานเคอรี่โดนลูกหลงเสียชีวิต ครับ
เนี่ยค่ะแล้วเขามีภรรยาท้องสี่เดือนนั่งร้องไห้อยู่
นี่อายุเพิ่งสิบแปดใช่ไหม ใช่ค่ะคือตอนแรกเนี่ย
คุณแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าลูกชายอยู่บ้านกับแม่
กำลังจะออกไปกินข้าวกันแต่จอดรถจักรยานยนต์เอาไว้หน้าบ้าน
ครับเห็นว่าอุ้ยเขาตีกันสามสิบสี่สิบคน
ก็เลยจะเอารถจักรยานยนต์เข้าบ้าน
แต่ลูกกระสุนมาจากไหนก็ไม่รู้ลูกชายเนี่ยบังกระสุนให้แม่
กระสุนเข้าศีรษะเลยนะครับแม่บอกว่าถ้าลูกชายไม่บังอะ
คนที่โดนคือแม่แม่ตายนะแต่เนี่ยลูกมาเสียชีวิตแทน
แล้วก็เรียกรถพยาบาลมารถพยาบาลก็เข้าไปไม่ได้
เพราะว่าเขาทะเลาะตีกันอยู่แม่กับพลเมืองดีก็ต้องช่วยกัน
อุ้มลูกขึ้นรถพยาบาลไปแต่สุดท้ายก็ เสียชีวิตอะ
เนี่ยค่ะตามภาพนี้นายวีรวัตรคือผู้เสียชีวิต
ที่สำคัญคือแม่บอกว่าแก๊งที่ตีกันก็ห้ามไม่ให้รถกู้

แล้วก็มีหนึ่งในผู้ที่เป็นวินจักรยานยนต์
ก็ถูกยิงแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ค่ะ
สรุปแล้วเหตุการณ์เนี้ยสองศพ ทีเนี้ยค่ะ
มันต้องตามความคืบหน้าหลายมิตินะหนึ่งก็คือเรื่องของการดำเนินคดีนะคะ
เพราะว่ากลุ่มวินที่เขามายกพวกตีกันเนี่ยมันสองกลุ่มแล้วมันเยอะ
ใครเป็นใครจะดำเนินคดีกันยังไงบ้างใครอยู่ฝ่ายไหนยังไง
ฝ่ายยิงฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยสองคือคนที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ที่เป็นนุ่มเคอรี่เนี่ยมันก็มีประเด็นในโลกออนไลน์ว่า
สงสัยว่าเขามีส่วนร่วมในการทะเลาะวิวาสด้วยหรือเปล่า
เพราะว่ามีคนที่อยู่ในวินเขาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราเมื่อวานนะคะ
หนุ่มเคอรี่ที่เสียชีวิตคนนี้เคยวิ่งวิน แต่ตอนนี้ไปเป็นพนักงานเคอรี่แล้ว แต่ตอนนี้
ก็เลยไม่รู้ว่าไปร่วมหรือเปล่าเพราะว่ามันมีคลิปภาพบางคลิปที่หน้าคล้าย
แล้วไปร่วมอยู่ในวงทะเลาะด้วย ซึ่งมันส่งผลต่อรูปคดีนะ
ถูกต้องว่าโดนลูกหลงหรือร่วมทะเลาะวิวาส นะคะมาดูเรื่องคดีก่อน
ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานนะคะขอสารออกไหมจับผู้ก่อเหตุ
สารจังหวัดพระขนงอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาสามคน
นายวัญชัยมงคลเข็มอายุสามสิบเจ็ดปี นายปิยะพวงเกษรอายุสี่สิบหกปี
นายรังสรรสอนชัยยากรอายุยี่สิบเก้าปี
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัว
ร่วมกันพกพาอาวุธเข้าไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และร่วมกันยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน
เบื้องต้นคือข้อหาดังนี้นะคะ
ออกหมายจับสามคนแล้วนะคะ
นายรังสรรค์เนี่ยเป็นคนที่ใส่เสื้อวินเบอร์หก

คือพวกนี้คือกลุ่มคนที่ในกล้องวงจรปิดหรือภาพนิ่งเนี่ยคือเห็นชัดเจน
ใช่อันนี้ชัดเลยออกหมายจับได้เลยออกหมายจับได้ก่อน
คนนี้นะคะใส่เสื้อวินเบอร์หกสิบห้าคนนี้นะคะ
คือดูภาพจากกล้องวงจรปิดดูภาพที่เขาแชร์กันเนี่ยมันชัด
สะพายกระเป๋าเป้สีน้ำตาลแล้วก็คนนี้คล้ายกับเป็นคนชักอาวุธปืนออกมาจากกระเป๋าด้วย
เดี๋ยวดูภาพภาพจะขึ้นไปไหม อ่า ขอดูตรงมือหน่อย
ประมาณนี้นะคะ ใช่ จะเห็นว่าถือปืนอยู่
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจชุดสืบสวนระดมกำลังตรวจค้นเป้าหมายห้าจุดค่ะ
ย่านอุดมศุกร์เนี่ยแหละค่ะก็จับนายปียะและนายรังสรรค์ได้นะคะ
แล้วก็จับนายเจริญเจริญผลหรือต่อ
นายเจริญเนี่ยจับได้พร้อมปืน ปืนจุดสี่ห้านะคะ
นายเจริญเนี่ยบอกว่าเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในชุมชนไปดีมาดีซอยสุขุมวิทร้อยสามทับหนึ่ง
ใช้ปืนของกลางอันนี้แหละค่ะยิงขึ้นฟ้าเขาอ้างว่ายิงขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่คู่กรณี
ไม่ให้ตามเข้ามาในซอยนี้ไม่ให้เข้ามาทำร้ายฝ่ายของตัวเอง
แล้วก็เอาปืนนี้ไปซ่อนในบ้านร้างในชุมชนก็เลยไปชี้จุดยึดปืน
แล้วก็นำตัวทั้งหมดที่จับได้มาสอบสวนที่สถานีตำรวจนครบาลบางนานะคะ
แต่แม่ของนายรังสรรค์คนที่ใส่เสื้อวินเบอร์หกสิบ
ที่เห็นภาพว่าเหมือนกับเป็นคนหยิบปืนออกมาจากกระเป๋าสะพายข้างสีน้ำตาลนะคะ
แม่มาเยี่ยมลูกชาย แม่บอกว่าลูกชายเป็นคนดีนะ นิสัยดีอัธยาศัยดี
ไม่เกเรก้าวร้าวคือลูกอยู่ในเหตุการณ์จริง
เพราะลูกคนนี้ค่ะไปขับวินก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมด้วย
แม่บอกว่าลูกไม่ได้เป็นคนยิงแน่นอนแต่โดนข้อหานักแบบนี้
แม่บอกว่ามันไม่ใช่แล้วไปดูกล้องวงจรปิดสิว่าลูกไม่ได้ยิง
แต่เขาบอกว่าเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนยิงแน่นอนเขาไม่มีอาวุธปืน
และนายรังสรรค์นี่เขาเป็นคนที่ว่าอัธยาศัยดีแล้วเขาก็เป็นคนนิสัยดีนะฮะ อ่า
เขาไม่ได้เป็นคนเกเลหรือว่าก้าวร้าวเขาอยู่ค่ะเขาอยู่ในใน
ก็เขาออกไปขับวินค่ะในคลิปแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาตอนนั้นอยู่ในในซอยหรือว่าอะไร
คือว่ามันชุนละมุนกันมากเลย อ่าเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงปืนเขาก็วิ่งออกมาเลย
มีคนทางฝ่ายเราโดนยิง แต่เขาก็ เรียกว่า ไปช่วยไม่ได้เพราะทางฝ่ายนั้นมันได้ยินเสียงปืนมาอีกอะ
ได้ยินเสียงปืนมันสวนมาอีกเขาก็วิ่งออกมาเลย
อยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายนะคะว่าเขาไม่ได้เป็นคนยิงแต่ได้รับ ข้อกล่าวหาเนี่ยค่ะ ร่วมกันฆ่า
แต่เขาไม่ได้เป็นคนยิงเขายืนยันแน่นอนว่าเขาไม่ได้เป็นคนยิงเขาไม่มีอาวุธปืนแน่นอนค่ะ
เราสามารถพิสูจน์ได้จากกล้องวงจรปิดนะ
แม่ยืนยันว่าไม่มีอาวุธปืนและไม่ได้ยิงตรงนี้มันก็ มันมันไม่เห็นไม่เห็นปืนชัด
มันก็จะบอกว่าเป็นปืนเสียทีเดียวมันก็ยังระบุร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ใช่ไหม ใช่ค่ะ
จะเป็นหยิบอะไรขึ้นมาเราก็ไม่รู้มันดูดำดำมืดเนี่ยนะฮะ
แต่อาจจะด้วยภาพจากกล้องวงจรปิดคือเห็นชัดว่าอยู่ในเหตุการณ์ที่ทะเลาะวิวาดกัน
ก็เลยเป็นหนึ่งในคนที่ถูกออกหมายจับดังนั้นตามที่ออกหมายจับสามคนเนี่ยนะคะจับได้สอง
คือนายรังสรรค์คนนี้นะคะกับนายปียะนะคะนายวัญชัยยังจับไม่ได้
แต่ไปจับนายเจริญได้เพิ่มจากการลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ทีนี้ค่ะช่วงบ่ายที่ผ่านมาพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโทสุทธิพงศ์วงปิ่น
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็ไปที่สนบางนาไปตามความคืบหน้าของคดี
ซึ่งก็บอกว่าตำรวจออกหมายจับผู้ต้องหาไปแล้วสามคน
อย่างที่บอกจับไปได้สองแล้วก็จับเพิ่มได้อีก
เพราะว่ามีปืนในครอบครองแล้วก็เป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุ

คือณตอนนี้คนที่ถูกจับและคนที่ถูกออกหมายจับ
อยู่ในข่ายต้องสงสัยค่ะว่าเป็นคนยิง
ต้องสงสัยนะ ต้องสงสัยว่าเป็นคนยิง
เดี๋ยวสอบปากคำเพิ่มเดี๋ยวดูพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีกนะคะ
ส่วนนายวัญชัยที่บอกว่าเป็นคนที่ถูกออกหมายจับ
แต่ยังจับไม่ได้เนี่ยค่ะเชื่อว่าน่าจะหนีอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ
ล่าสุดตำรวจเตรียมขอศาลจังหวัดพระโขนงออกหมายจับเพิ่มอีกสี่
เตรียมขอออกหมายจับเพิ่มอีกสี่คนนี้
หมายจับชุดแรกสามคนยังหนีนะคะนายวัญชัยคนนี้นะคะ ครับ
เพิ่มอีกสี่เนี่ยข้อหาก็หนักร่วมกันฆ่า
เพราะว่าได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้ว
อีกสี่คนที่กำลังจะออกหมายจับเนี่ยความผิดชัด
ตำรวจบอกว่าชัดเลยเดี๋ยวจะมีการทยอยรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
คาดว่าน่าจะมีคนที่ร่วมก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันเนี่ย
ไม่ต่ำกว่าสามสิบคนนะ
แล้วดูแต่ละคนก็อายุก็ไม่ใช่น้อยกันแล้วนะ
ทีนี้ค่ะตกลงแล้วมีวินหนึ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ

เมื่อวานนี้ทางผู้มนุยการเขตให้สัมภาษณ์ว่า
วินรถจักรยานยนต์ที่อยู่ในเหตุการณ์

พอทะเลาะกันแบบนี้จะยกเลิกวินมันไม่ได้หรอก
ประชาชนเดือดร้อนจะไปยกเลิกไม่ได้
แล้วถ้าไม่ถูกกฎหมายแล้วไปตั้งเป็นวิน
มีคนขี่วินกันเยอะแยะขนาดนี้ได้ยังไง
ใช่ตำรวจเลยบอกว่ามันไม่ได้ถูกกฎหมายทั้งคู่นะ
คือถูกแค่วินเดียวอีกวินนึงยังไม่ถูกกฎหมายนะคะ
ก็คาดว่าทะเลาะกันแย่งลูกค้านี่แหละ
วินที่ถูกกฎหมายก็คือวินซอยอุดมศุกร์หนึ่งนะคะ
แต่วินที่อยู่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ยังไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
แต่ว่าทีนี้ก็ต้องตรวจสอบวินที่ถูกกฎหมายด้วยนะคะ
วินที่ซอยอุดมศุกร์หนึ่งเพราะว่ามันมีปัญหาที่ตำรวจได้รับร้องเรียนเข้าไป
ว่าเรียกรับค่าแรกเข้า จะเป็นขี่วินที่เนี่ยต้องจ่ายสามพันห้า
แล้วก็มีผลประโยชน์ที่กลุ่มวินเขาโอ้โหมีอิทธิพลมีอะไรในพื้นที่ด้วย
อันนี้ตำรวจบอกว่าก็ได้รับการร้องเรียนเข้าไปเหมือนกัน
อันนี้เป็นสิ่งเพิ่มเติมที่ต้องมีการตรวจสอบเพิ่ม
ก็วินจอยอเขาจัดระเบียบอะไรกันหมดแล้ว
ต้องไปขึ้นอยู่กับสำนักงานเขตทั้งนั้นนี่
ยังมีคนมาตั้งตัวเป็นนักเลงหัวโจกคุมวินกันอยู่อีกเหรอ
นะคะ ส่วนเรื่องของปืนค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าปืนที่ใช้ในการก่อเหตุมีสามชนิดนะคะ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อให้หลักฐานมันรัดกลุ่มนะคะ
ตัวเลขผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์มีสามคน
แต่ตำรวจบอกว่าผู้เสียชีวิตมีเพียงคนเดียวนะคะ

ตำรวจบอกแบบนี้แต่เมื่อวานบอกว่ามีหนึ่งในวินที่เขาบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลด้วย
แต่อันนี้ข้อมูลจากตำรวจนะตำรวจบอกว่าเสียชีวิตคนเดียวนะ
นายวีรวัตรพึ่งครุฑพนักงานเคอรี่เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำการสืบสวนจริงๆที่ได้รับแจ้งณเวลานี้เป็นเรื่องของการแย่งลูก
ตัดลูกค้ากันบริเวณปากซอยอุดมสุข นะครับ ตัดกันไปตัดกันมาจนกระทั่งเป็นเหตุ นำไปสู่เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้น ครับส่วนในเรื่องของที่ผู้สื่อข่าวถามเราพยายามที่จะเจาะ
ก็เอาเป็นว่าความชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวก็คงมีการรายงานกันเข้ามานะ
แต่ที่แน่นอนก็คือผู้เสียชีวิตหนึ่งศพเนี่ย
คือนายวิรวัตรพึ่งครุฑพนักงานขนส่งสินค้า ค่ะ
รับส่งสินค้าของเคอรี่เขาอายุสิบแปดนะครับ
เมื่อวานนี้ผู้คนก็เห็นใจนะ
ใช่เพราะโดนลูกหลงอะเมียท้องสี่เดือนน่าสงสาร
แต่ทีนี้เนี่ยมันมีกรณีปัญหาเกิดขึ้นในวันนี้ครับ
ก็คือเริ่มมีการตั้งคำถามว่าตกลงแล้วนายวิรวัตรที่เสียชีวิตเนี่ย
จากการถูกลุกหลงเนี่ยเป็นผู้ถูกลุกหลง หรือผู้ร่วมก่อเหตุกันแน่
เนื่องจากมีคนเขาดูภาพจากกล้องวงจรปิดในแง่มุมต่างที่มีคนถ่ายกันเอาไว้ได้เนี่ย
หลายคลิปหลายช่วงทั้งปากซอยในซอยเนี่ยนะฮะอย่างคลิปนี้คลิปหนึ่ง
ท่านดูนะฮะลูกศรแดงเนี่ยผู้ชายเสื้อแดงเอาอะไรไปฟาดเนี่ยนะ
เอาค้อนรัวฟาดใส่ศีรษะเนี่ยคนที่ถูกฟาดเนี่ยชื่อว่านายประมุกเป็นเจ้าของวินอุดมสุขหนึ่งนะ
ชายเสื้อแดงคนนี้ที่เอาค้อนไปฟาดศีรษะนายประมุก
คนตั้งข้อสังเกตว่ารูปร่างหน้าตาใบหน้า ใช่นายวีรวัตรผู้เสียชีวิตหรือไม่
นี่นะครับแล้วในภาพคลิปคลิปนี้
ยังมีผู้หญิงเสื้อขาวอีกคนหนึ่ง เนี่ยฮะนอกจากมุมนี้แล้วนะจะมีอีกมุมหนึ่งด้วยนะครับ
ที่ผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกับเดินเข้ามาเดินมาดูเดินไปเดินมาอยู่เนี่ยนะฮะนี่
ใช่แม่ของนายวีรวัตรหรือเปล่า
เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะ เป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับ
รวมทั้งภาพจากมุมกว้าง
ที่ก็มีคนที่เขาตั้งข้อสังเกต นะฮะว่าเอ๊ะ จะใช่นายวิรวัตรผู้เสียชีวิต ที่ถูกกระสุนปืนลูกหลง กับแม่หรือเปล่า
เนี่ยฮะ ก็จะเห็นผู้ชายเสื้อสีแดง เครื่องอะไรกับเขาด้วยเนี่ย แล้วก็มีผู้หญิงเสื้อสีขาวๆด้วยนะครับ ค่ะ
แต่แม่ของนายวิรวัตรเนี่ยยืนยันตั้งแต่เมื่อวานวันแรก แม่ชื่อนางแดง
ยืนยันว่าตอนนั้นเนี่ยลูกชายตัวเองนอนอยู่ในบ้านขณะเกิดเหตุ
กลับมาจากไปส่งสินค้า แล้วพอเห็นเขาตีกันก็ออกมาเพื่อที่จะไปเลื่อนรถจักรยานยนต์เข้าบ้าน
ถูกลุกหลงค่ะคนก็เลยเอ๊ะตกลงมันยังไงกันแน่นะครับ
ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบกันให้ชัดต่อไปว่ามันเป็นยังไงกันแน่
เดี๋ยวท่านรอแป๊บนึงนะฮะวันนี้ทางแม่ของนายวิรวัตรเขาก็ มาพูดถึงอยู่
ชี้แจงอยู่กับสิ่งที่ในโลกออนไลน์ประเด็นทางสังคมออนไลน์
เขากำลังไล่ตรวจสอบแล้วก็ถามกันอยู่ว่าตกลงเป็นผู้ถูกลุกหลง
หรือว่าไปร่วมก่อเหตุกับเขา
ขณะที่ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะครับบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยเห็นคลิปแล้วล่ะ
สิ่งที่กำลังเป็นคำถามอย่างที่เราคุยกับท่านผู้ชมเนี่ย
ตำรวจกำลังตรวจสอบแบบนี้ครับก็คือหนึ่ง
คลิปที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้น วันเดียวกัน
หรือเป็นบุคคลผู้เสียชีวิตคนเดียวกันหรือไม่
อย่างภาพมุมนี้ที่บอกว่าเป็นในซอย
มันคือภาพวันเดียวกับภาพที่เกิดขึ้นเป็นมุมกว้าง
ที่ปากซอยที่กลางซอยหรือไม่
มันอาจจะเป็นคนละเหตุการณ์ก็ได้
และ สมมุติว่าถ้ามันเป็นวันเดียวกันกับภาพมุมนี้
วันเดียวกันเลยตีกันทั้ง ปากซอยในซอยเนี่ย
แต่เขาใช่ผู้เสียชีวิตหรือเปล่า

ส่วนคดีนี้ กลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดเลยนะครับ
ทางตำรวจนครบานบอกว่าต้องแยกออกเป็นสี่กลุ่มครับ
หนึ่งก็คือกลุ่มที่สร้างความเดือดร้อนวุ่นวายบริเวณหน้าซอย
อันนี้แหละหน้าซอยใช่ไหมคุณเขียนมาสอน

ยังไม่เคยค่ะแต่เคยนั่งสองแถว

สองกลุ่มกลางซอย ค่ะ ที่ไล่ทำร้ายกันตีกันและยิงกัน
เพราะว่าจากบริเวณหน้าซอยเนี่ยเข้าไปในกลางซอยกันด้วย
สามคือกลุ่มที่ห้ามรถเข้าไปช่วยเหลือคนเสียชีวิต
ญาติเขาบอกว่าโอ้โหรถกู้ภัยก็เข้ามาไม่ได้
รถพยาบาลก็เข้ามาไม่ได้มีการห้ามไม่ให้เข้าไป
และสี่กลุ่มที่ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ตำรวจกำลังสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
ตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าใครเป็นกลุ่มไหนอะไรยังไง
เพราะถ้าแน่นอนว่าเป็นผู้ทำผิดก็ต้องผิดต่างกรรมต่างวาระกันนะฮะ
หากไปถึงไหนถึงใครอะไรยังไงยืนยันว่าทุกคนต้องได้รับโทษตามกฎหมายอย่างแน่นอน
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าณเวลานี้มันอยู่ที่พยานหลักฐานทั้งหมดนะครับ
การที่เขาถูกยิงกับการที่เขาไปทำคนละส่วนกัน นะครับ
ก็ว่ากันไปตามหลักฐานนะครับเขาไปทำอะไรหรือไม่ได้ทำก็ว่ากัน
เพราะฉะนั้นจะให้ผมตอบว่าเขาไปทุบรถเขาจริงหรือไม่
หรืออะไรยังไงขอดูพยานหลักฐานทั้งหมด
ถ้าเขาทำก็ว่าไปส่วนหนึ่งนะครับแล้วเขาถูกยิงก็อีกส่วนหนึ่ง
คนที่ยิงเขานะครับเพราะนั้นมันมันมันแยกกันคนละส่วนกัน
ทีนี้ค่ะทางพันธุ์ตำรวจเอกสรายุทธจุนวัฒน์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้า
ก็เลยเรียกวินรถจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่เขตบางนาทั้งหมดมาคุยกัน
มาหารือถึงแนวทางป้องกันการทะเลาะวิวาสระหว่างวิน
จะแก้ปัญหาแล้วก็จัดระเบียบรถจักรยานยนต์ในพื้นที่นะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสั่งให้ทุกสอนอที่สุ่มเสี่ยงว่าวินจะแย่งลูกค้ากันเนี่ยค่ะ
ตรวจสอบว่ามีการกระทบกระทั่งกันหรือเปล่า
โดยทางทหารตำรวจทางเขตทางกรมการขนส่งทางบกเขาจะร่วมกันนะคะ
หารือถึงวิธีการแก้ไขปัญหาต่อไป
ก็อาชีพเดียวกันนะฮะคือความจริงเรื่องบาดหมางมันก็มีในทุกกลุ่มของสังคม
แต่ถึงขนาดนี้มันเกินเลยไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับหนุ่มเคอรี่เนี่ย
สังคมตั้งข้อสงสัยว่าตกลงเขาคือผู้ถูกลุกหลงหรือผู้ที่เข้าไปร่วมก่อเหตุด้วย
คือแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นก่อเหตุหรือไม่ก่อเหตุเนี่ยเขาก็ไม่สมควรที่จะมาจบชีวิตแบบนี้นะ ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องฟังจากแม่ของเขานะฮะ
เพราะวันนี้เนี่ยนะครับครอบครัวของนายวีรวัตร ได้เดินทางไปที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
เพื่อรับศพนายวิรวัตรกลับไปบำเพ็ญกุศล ตามพิธีทางศาสนานะครับ
หลังจากที่มีการชนะสูตรพลิกศพจากการถูกกระสุนลูกหลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็แน่นอนว่าเต็มไปด้วยความโศกเศร้า แล้วก็ต้องมีการถามกันล่ะนะครับ
ซึ่งแม่ของนายวิรวัตรที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
วันนี้ก็ได้ตอบคำถามที่โลกโซเชียลเขาถามกันนะครับ
โดยนางแดงจิตกระแสบอกว่าวันเกิดเหตุยืนยันว่ากำลังเดินไปซื้ออาหารกับลูกชาย อื
เห็นว่าลูกชายเดินเข้าไปดูเหตุการณ์ด้วยเพราะอยากเข้าไปช่วยระงับเหตุ
ซึ่งก็ได้ห้ามปรามลูกบอกให้ลูกเดินกลับเข้าบ้าน
จากนั้นไม่นานได้ยินเสียงคนทะเลาะกันห่างจากบ้านไม่กี่หลัง
ก็เดินออกมาดูตามภาพที่ปรากฏภาพที่เห็นเนี่ยคือเดินออกมาดู
อันนี้แม่เขายืนยันนะ แล้วก็ยังตะโกนบอกให้ลูกสะพ้ายไปนำรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านเข้ามาเก็บ
เพราะกลัวจะถูกลูกหลงลูกชายก็อาสาจะไปเอารถเข้ามาเก็บเอง
แต่ขณะกำลังเดินไปจะถึงรถจักรยานยนต์เห็นลูกชายถูกยิงล้มลง
ไม่รู้กระสุนมาจากทางไหน ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนยิง
แต่ยืนยันว่าลูกชายไม่ได้ไปร่วมก่อเหตุไม่ได้ร่วมทะเลาะวิวาสด้วยอย่างแน่นอน
เราก็เลยบอกว่าไอ้เครียดไอ้เครียดแต่มันก็ไม่ได้ยินอะเสียงมันอื้ออึงไปหมดน่ะเราก็เลยเหลือไปเห็นลูกชายเราเราก็กลัวลูกชายเราโดนลูกหลงเพราะมันก็เพิ่งแยกกับเรามาเราก็บอกไอ้การไอ้การเข้าบ้านมึงเข้าบ้านเลยมึง
แล้วก็กลับบ้านพอกลับบ้านไปลูกชายก็อยู่ในบ้านแล้ว
อยู่ในบ้านแล้วจนสักพักใหญ่ใหญ่แล้วเขาถึงจะลุยกันเข้ามาในซอยอีกรอบนึง
เราก็รอลูกชายอยู่ตรงนั้นเพื่อที่ว่าถ้ามันเข็นรถขึ้นเนินปุ๊บ
เราก็จะได้ใส่กรเลยแต่ทีเนี้ยลูกมันไปจับแค่ตัวรถ
เรายืนอยู่ด้วยมันล่วงลงไปเลย เราก็ไม่รู้ว่าวิถีกระสุนมาจากตรงไหน
แล้วเนี่ยค่ะนางแดงก็บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะ
ก็เรียกรถพยาบาลให้มาช่วยพาลูกชายไปรักษา
แต่ก็ติดที่กลุ่มคนก่อเหตุขวางพาตัวไปรักษาไม่ทัน
ก็เลยเป็นเหตุให้ลูกชายเสียชีวิต
ถ้ากลุ่มคนที่ก่อเหตุไม่มาขวางอยู่
ถ้ารถพยาบาลเข้ามาได้สามารถช่วยออกไปได้เร็วเนี่ยนะ
ลูกชายก็คงไม่เสียเลือดมากขนาดนี้
และลูกชายอาจจะรอดชีวิต
ตอนนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้เพราะลูกชายเป็นเสาหลัก
แล้วก็ปกติคุณแม่บอกว่าเท่าที่รู้ลูกชายก็ไม่ได้เกเรอะไร

แต่บางทีเราก็ไม่รู้รับหลังเรามันจะเฮลอะไรไปมั่งหรือเปล่า
แต่ที่เราเห็นมันออกมากับเรา
แล้วแยกกันซื้อก๋วยเตี๋ยวกินแค่นั้นเอง
ลูกเรามันเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วย
เนี่ยมันต้องส่งค่าบ้านเนี่ยเดือนละหกพัน
ยังไม่รู้เลยว่าจะนับอย่างนี้ไม่มีมันหรือจะหาจากตรงไหน

แถมเราคิดนะลูกเราถ้าออกไปโรงพยาบาลทัน ไม่ตายหรอก
พอรถพยาบาลมาแล้วแล้วเขาบอกว่า หนูเข้าไม่ได้
ว่าเขาไม่ให้หนูเข้ากันก็ตีอยู่ข้างหน้า
แล้วณวินาทีที่ลูกเรายิงมันไม่ไหวแล้วไงเลือดลูกเราออกเยอะ
ข้างบ้านคนหนึ่งเขาก็เลยช่วยอุ้มศพลูกเราแล้วก็พ่อมัน
ช่วยกันพยุงออกไปปากทาง แล้วก็มีใครไม่รู้สี่ห้าตัวมายืนมองอยู่อะ
ทางครอบครัวก็บอกว่าจะนำศพนายวีรวัตรไปตั้งบำเพ็ญกุศล
คือเรื่องเสื้อแดงเนี่ยนะทางเพจอีจันบอกว่าได้คุยกับแม่ของนายวิรวัตรเนี่ย
รับว่าลูกชายใส่เสื้อสีแดงวันนั้นจริงนะวันเกิดเหตุเนี่ย
แต่ที่เห็นสภาพศพใส่เสื้อเคอรี่สีส้มเนี่ยก็เพราะว่าเสื้อเสื้อเนี่ยชุ่มไปด้วยเลือด
พ่อก็เลยไปเอาเสื้อในบ้านเนี่ยตอนนั้นก็มาเปลี่ยนเสื้อให้เพื่อรอรถพยาบาลมาอะไร
ค่ะเรื่องเสื้อใช่แต่ว่าไปร่วมก่อเหตุด้วยหรือเปล่าแม่ยืนยันว่าเปล่า